ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูข่าวแรกโอ้โห
เป็นที่ฮือฮาเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ยบัวลอยเพื่อน
ทำไมคะมีผลงานใหม่เหรอคะ เปล่าครับ

นี่ไปกันที่นี่ปักบุตรปักลงไป
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนี้กันเขาบอกว่ามีเรื่องฮือฮา
เพราะว่าน้าแอดไปสู่ขอเจ้าไก่ชนพันนี้
ตอนแรกพูดว่าน้าแอดไปสู่ขอกำลังเดี๋ยว
เดี๋ยวน้าแอดจะแต่งงาน สู่ขอไก่ชน
นี่คือขบวนขันหมากพร้อมกับเสียงแห่แตรวงนะครับ
ดังกระทึกคลึกโครมไปทั่วเลยครับ
ทำให้บรรยากาศการแห่ขันหมากของฝ่ายเจ้าสาวนะครับ
ฝ่ายเจ้าสาวก็คือไก่ชนตัวเมียเนี่ย
ก็คือทางด้านมณีรัตนาหรือว่าเจ้ามอร์นิ่งไก่ชนตัวเมียจากชนะชัยฟาร์ม
มากันแบบคึกคักเลยทีเดียวนี่หอบฮิ้วจูงมือกันมาแบบนี้

แต่ว่าคราวนี้คือเจ้าสาวต้องเป็นคนแห่ขันหมากไปหาเจ้าบ่าว

เพราะว่าเป็นแบบนั้นเรื่องของไก่ชนเป็นแบบนั้นใช่ไหม

นอกจากนี้ครับขบวนขันหมากยังมีนี่แหละ
น้าแอดคาราบาลหรือว่านายยืนยงโอภากุลนะครับ
ที่มาในฐานะนายกสมาคมส่งเสริมอาชีพไก่ชนไทย

เจ้าของชนะชัยฟาร์ม
เป็นประธานฝ่ายเจ้าสาวก็ยิ่งสร้างความฮือฮาเข้าไปอีก
เพราะว่าคนดังระดับประเทศมาเป็นเท่าแก่ไปสู่ขอไก่ชนให้เลย
คนเพียบเลยนะครับ เป็นไงล่ะ มากันเป็นปึ้ง โอ สิน้ สอดเป็นปึกเลยค่ะ สินสอด คุณชนะอย่าให้น้อยหน้านะคะ ไม่ได้นะคะ เออคุณเกิดเป็นคนนะคะ อย่าน้อยหน้าไก่ชนนะคะ นี่ไก่ชนนะคุณ เขาไปขอไก่ชน นี่ ไก่ชน โอ้ช่วงนี้กำลังเก็บหอมรอมริบเก็บวัน ละบาทสองบาทก็พอได้อยู่นะ เก็บ ทั้ง ชีวิตแหละ ใช่ครับ โดยฝ่ายเจ้าสาวก็หอบค่ะ ได้ ดีกว่าไม่เก็บค่ะ ตายละ
สวยงามอยู่บนผ่านพร้อมกับสร้อยคอทองคำเส้นละสองบาทสองเส้นและพระเลี่ยมทองสององค์ไป สู่ขอเจ้าเขี้ยวเงินครับมือปราบม้าล้อหัวใจเพชรไก่ป่าสายพันธุ์ไทยก๋อย ค่ะ
ซึ่งเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวที่เป็นของฉลองชัยฟาร์มภายในตำบล ขอไปครับ
ภายในอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
ส่วนการจัดการวิวาของไก่ชนเงินล้านคู่นี้เนี่ยก็จัดแบบประเพณีไทยและจัดเตรียมโต๊ะจีนไว้ ห้าสิบ โต๊ะ
เพื่อเลี้ยงแขกที่ไปร่วมงานเขาบอกว่ามากันเพียบเลย ค่ะตกลงว่าเป็นโต๊ะจีนแต่เลี้ยงแขก
ใช่ แต่คนไทยมาร่วมงาน เออเป็นโต๊ะจีนไงเออ
ทานกันแบบอิ่มหมีพีมันกันเลยทีเดียว นี่มีเอาหน้าชนกัน
ทวิมลหรือว่าพระอาจารย์แดงโอ้โหรู้จักกันเป็นอย่างดี
มาเป็นพระประธานฝ่ายสงฆ์โดยถือเลิกงามยามดี
ยกเจ้าเขี้ยวเงินจากฉลองชัยฟาร์มให้กับมณีรัตนา
หรือว่าเจ้ามอร์นิ่งไก่ชนสาวจากชนะชัยฟาร์มสวมสร้อยคอทองคำให้กับไก่ทั้งคู่นะครับ

ประมาณนั้นนายมานะเจ้าของชนะชัยฟาร์มกล่าวว่าเมื่อวานถือเป็นวันดี
เลยถือโอกาสนำเงินสด ห้า ล้านบาทไปสู่ขอเจ้าเขี้ยวเงินจากฉลองชัยฟาร์ม
ให้กับมณีรัตนาลูกสาวของเจ้ามณีแดงไก่ชนราคาแพงที่สุดในโลก ยี่สิบสอง ล้านบาท
ตัวนี้ถ้าเคยจำกันได้เราเคยอ่านข่าวไปแล้ว
โอ้โหก็ได้รับการเจิมเพื่อเป็นสิริมงคลโดยพระอาจารย์แดงเกจิ
ชื่อดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขานะครับ
แล้วนอกจากนี้ครับเจ้าเขี้ยวเงินเนี่ยก็เป็นไก่พันธุ์ดีนะ
มีดีกรีชนะมาห้าไฟล์ติด
แล้วด้วยค่าตัวเนี่ยมากสุดกว่า สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะ

ก็เขาก็บอกว่าเหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์ให้กับลูกสาวของเจ้ามณีแดง
เพื่อขายพันธุ์ไก่ชนต่อไปนั่นเองนะครับ

เรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งคู่เลย
ลูกออกมานี้เรียกว่าชนะหลายสังเวียนแน่นอน
ค่ะแล้วที่สำคัญค่าตัวของไก่ชนแต่ละตัวเนี่ย

คุณดูสิขนาดเท่าแก่เนี่ยยังต้องเป็นแบบผู้ใหญ่
ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลย
เห็นแล้วอิจฉาอยากเกิดเป็นไก่ชนบ้าง
คุณจะให้น้าแอดไปสู่ขอผู้หญิงเหรอคะ?